โซเชียลตอนนี้คุณผู้ชมค่ะก็ต้องส่องนะ
เพราะว่าหลายคนเขาแห่วิพักษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันมากมายเลย
หลังจากที่มีสำนักรือสีสำนักหนึ่งนะคะ

ทำพิธีตบยันที่บริเวณต้นขาของหญิงสาว
แล้วภาพออกมาแบบนี้สอบไปในทางค่อนข้างจะอนาจารย์นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็พบกับคนสนิทของอาจารย์ปู่ฤษีทรัพย์มุณีนาคาหรือว่าอาจารย์บอย
ก็ยืนยันนะว่าอันนี้เป็นการทำพิธีแม่ตามหานิยม

เป็นการตบไปที่ยันนะคะไม่ใช่เป็นการลวนลามนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีคนมองแล้วก็คิดไปในแง่ลบ
ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่านานาจิตตัง
แล้วแต่คนจะคิดเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ทั้งนี้ก็มีคนบันเทิงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะคุณ
เนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่ของสำนักรือสีเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเห็นนางแบบสุดเซ็กซี่อย่างคุณเอมมี่แม็กซิม

เดินทางเข้าออกสำนักบ่อยมาก
ก็พบจริงว่าเป็นภาพการทำพิธีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐสอบถามต่อเลยสอบถามไปยังคนใกล้ชิดของคุณเอมมี่
ก็บอกว่าเอมมี่เป็นลูกศิษย์ที่นี่จริง
คอยช่วยทำพิธีแล้วก็เข้าไปช่วยอาจารย์ดูดวง
แต่ยืนยันว่าสำนักไม่ได้มีเรื่องอนาจารย์อย่างที่สังคมโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกมา
อย่างแน่นอนนะคะอันนี้เป็นภาพจากอินสตาแกรมของคุณเอมมี่
ภาพนี้เลยคือเขาเป็นการทำพิธีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากเลยนะคุณผู้ชม
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
เพราะว่าการทำพิธีหรืออะไรต่างที่เป็นเรื่องของสำนัก
มันก็ต้องมีการถูกเนื้อต้องตัวใช่ไหมคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันไป
แต่เอาจริงนะพอภาพมันออกมาก็ทำให้อดคิดไม่ได้
มันดูไม่ค่อยเหมาะ สมสักเท่าไห่ ร่นักนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลละกันนะคะ ใช